เฉพาะเรื่องของไฟเซอร์ฆ่าใครอย่าแตะ

วันนี้คุณหมอทศพรเสรีรักษ์ครับ
ไปพบกับคุณอนุทินชาญวีรกูลฮะ

คุณอนุทินลงมารับหนังสือเองเลยนะครับ
ขณะที่หมอทศพรมาเป็นตัวแทนในการสอบถาม

เนื่องจากคุณหมอทศพรบอกว่าได้รับเรื่องร้องเรียนเข้ามาเพียบ
ว่าการกระจายวัคซีนไม่ทั่วถึงไม่เพียงพอ

ที่ทำให้เกิดความล่าช้ายังไม่ได้วัคซีน
ทำให้ต้องระดับความสำคัญใหม่ในการฉีดให้กับคนที่มีความเสี่ยงก่อน
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่า
ก็ได้พยายามจัดสรรวัคซีนให้ครบทุกคนในกลุ่มผู้ปฏิบัติงานด่านหน้า

ย้ำว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติ

ซึ่งจะเร่งฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงและเร็วที่สุดนะครับ

ขออภัยฮะ ประเทศไทยจะได้รับไฟเซอร์ สามสิบสองล้านห้าแสนโดส
มันจะเป็นตัวเลขนี้ได้ยังไงมาจากไหนบ้าง
อันหนึ่งนะจากที่เราจะซื้อยี่สิบล้านโดส
ซึ่งคุณอนุทินบอกว่าจะมาในไตรมาสที่สี่ของปีนี้
อันที่สองจะได้เพิ่มอีกสิบล้านโดสนะฮะจากที่ซื้อนะครับ
แล้วก็รวมยอดที่เขาบริจาคมาให้จะเพิ่มอีก สามล้านสองแสนห้าหมื่น โดสไงล่ะ
ก็จะรวมเป็น สามสิบสองล้านห้าแสนโดสนะฮะ นะครับ
อธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยบอกว่า
ได้จัดส่งวัคซีนไฟเซอร์สำหรับบุคลากรทางการแพทย์เพิ่มเติม
ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สองแสนสี่หมื่นสี่สิบ โดส
จากเดิมก่อนหน้านี้ที่ส่งไปแล้วนะครับ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบ โดส
รวมแล้ว หกแสนเก้าหมื่น โดส
อีก หนึ่งหมื่น โดสนะครับจะให้กับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ที่อาจจะตกหล่นแล้วก็สำรวจเพิ่ม
ซึ่งจะแจ้งมาอีกครั้งนะครับ
รวมจำนวนวัคซีนทั้งหมดที่ให้กับบุคลากรด่านหน้า

ทั้งนี้นะครับยังได้ส่งวัคซีนสำหรับประชาชนกลุ่มเสี่ยง
ได้แก่ผู้มีอายุเกินหกสิบปี
ผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง
บุคคลที่อายุสิบสองปีขึ้นไป สี่
หญิงตั้งคันสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ
โดยจะจัดส่งไปใน สิบสาม จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
รอบแรกนะครับ สามแสนสองหมื่นแปดร้อยหกสิบ โดส
จะถึงปลายทางอย่างเช้าวันพรุ่งนี้นะฮะ
ส่วนที่เหลือจะจัดสรรตามโคต้าที่ได้รับต่อไป
มาดูสถานการณ์ในภาพรวมของคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า หน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับยังอยู่ที่สองหมื่นคือ หมื่นเก้าให้สบายใจแป๊บเดียว
ขึ้นไป สองหมื่น อีกแล้ว สองหมื่นหนึ่งพันสามสิบแปด รายนะครับ
แต่หายป่วยป่วยกลับบ้านก็น่าดีใจนะ

ทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน แล้วนะครับ
ผมอ่านกลมก็แล้วกันแต่ว่ามันเกือบจะไปแตะแปดแสนแล้วนะ
นะครับและผู้เสียชีวิตเมื่อวานนะครับเป็นยอดสูงสุดนะฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับเป็นสถานการณ์ที่มีผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ
เรื่องของการรักษาเนี่ยนะคะ
ก็วันนี้ทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
นำทีมสภาวิชาชีพออกแถลงการขอให้คุ้มครองผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิดค่ะ
ก็ไปเรียกร้องรัฐบาลเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าให้หามาตรการในการปกป้องคุ้มครองผู้ปฏิบัติงานตลอด
นักวิชาการต่างเพื่อลดความวิตกกังวลแล้วก็สร้างความมั่นใจในการทำงาน
เขาให้เหตุผลอย่างนี้ค่ะบอกว่าโควิดถือว่าเป็นโรคติดต่อร้ายแรง
และมีผลกระทบในวงกว้างทุกมิติ
แล้วก็ต้องการความเร่งด่วนในการควบคุมโรค

แต่ว่ามีข้อจำกัดในด้านทรัพยากร
ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์และข้อผิดพลาดโดยสุจริตใจได้นะคะ
เนี่ยค่ะก็ไปเรียกร้องรัฐบาล
ให้ดำเนินการหามาตรการในการปกป้องคุ้มครองคนทำงานนะคะ
ขณะที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมาย
ออกมาเตือนนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าคิดให้ดีก่อนที่จะออกพรกรจำกัดความรับผิดชอบ
เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องทำ
แล้วก็อาจจะไม่เข้าข่ายที่จะสามารถออกเป็นพรกรได้นะคะ
สำหรับแนวทางที่จะให้ได้รับการคุ้มครอง
ก็คือให้เข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ในสวบค
เพื่อได้รับการคุ้มครองในการปฏิบัติหน้าที่
แต่ว่าอาจจะไม่ครอบคลุมได้ทุกคน
และจะรวมไปถึงบุคลากรด่านหน้าอย่างเช่นอาสาสมัครต่างด้วยหรือไม่นั้น
อันนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาค่ะ